ถ้าจะพูดถึงถนนหรือว่าเส้นทางที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
หนึ่งในนั้นก็คือดอยรวก ตากแม่สอด เป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยจริงๆนะคะค่ะ ครับอืม
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการขยายถนน
การจะเดินทางที่ต้องผ่านเส้นทางดังกล่าวก็ต้องระมัดระวังนะคะ

มาสามคนมาสาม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
ง
การระเบิดภูเขา

ซึ่งตั้งอยู่บนถนนสายตากแม่สอด
โดยจะขยายจากเดิม สองถึงสาม ช่องจราจรเป็น สี่ ช่องจราจร
ถนนช่วงตากแม่สอดถือเป็นเส้นทางอันตราย

เพราะเป็นทางเขาลาดชันสูงถึงร้อยละแปด

เป็นทางโค้งระยะมองเห็นจำกัด
และยังมีปริมาณรถที่ใช้ทางสูง
เพราะเป็นส่วนหนึ่งของระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก
จึงทำให้จำนวนอุบัติเหตุในเส้นทางสายนี้เพิ่มขึ้น

มีผู้เสียชีวิตบนทางสายนี้กว่า ห้าสิบ คน
การขยายถนนจึงเป็นทางแก้ไขปัญหา
เพราะสามารถแก้ไขได้ทั้งระยะมองเห็นและความลาดชัน
สภาพจริงๆแล้วเนี่ยจากสถิติอุบัติเหตุนะครับ
มันเกิดจากคนเป็นหลักเลยนะครับ

ใช้ความเร็วสูงจากข้อมูลที่เรามีนะครับ
ใช้ความเร็วสูงเกินกฎหมายกำหนดนะครับ

รถบรรทุกหนักบางทีกำลังไม่พอ

ถ้าพวกเรา ขับรถได้ตามกฎนะครับ

แต่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้
แขวงการทางที่หนึ่งตากจะหยุดการก่อสร้าง
คืนผิวจราจรให้ประชาชนได้ใช้สัญจรอย่างสะดวก
ได้คืนพื้นที่ผิวนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ
เพิ่มสีตีเส้นจราจรให้ชัดขึ้นนะครับ
ติดตั้งกรวยจราจร แท่นคอนกรีต barrier นะครับ

เตือนป้ายบังคับป้ายแนะนำเพิ่มไฟแสงสว่าง

บริเวณทางออกฉุกเฉินนะครับ
เพื่อสำหรับรถที่ เบรกแตก
หรือว่าฉลับออกเส้นทางไปเนี่ยยังมีทางออกฉุกเฉินให้
ก็ทางเขาเนี่ยแน่นอนนะเราทราบกันดี
ทางมันจะคดเคี้ยวนะครับตามไหล่เขา
นะครับและมีความลาดชัน เพราะฉะนั้นเนี่ย
พี่น้องที่ไม่คุ้นชินเส้นทาง
ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะว่าทางโค้ง
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยกรมทางหลวงเรามีป้ายนะครับ
เตือนป้ายบังคับป้ายแนะนำให้ผู้ใช้เส้นทางทราบ

หรือว่าท่านกำลังจะเข้าสู่ทางภูเขาลาดชัน

มีความเร็วที่แนะนำให้

ยกตัวอย่างเช่น สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ผมเชื่อว่าความปลอดภัยก็จะเกิดนะครับ
แม้กรมทางหลวงจะพยายามแก้ไขปัญหาเส้นทางอันตราย
เพื่อให้การเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาล

แต่ปัจจัยหลักของอุบัติเหตุส่วนใหญ่

ซึ่งจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการขับขี่
เพิ่มความระมัดระวังเมื่อผ่านจุดที่เป็นทางอันตราย ไกรพรหมิ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน